คุณผู้ชมคะดูคอนโดหรูคอนโดนี้หน่อย

ดูก่อนดูก่อนแล้วตอบดิฉันมาว่า
ยังอยากไปซื้ออยู่ไหมคอนโดหรูคอนโดนี้

เพราะคอนโดนี้มีแต่ลูกบ้านที่เป็นหมา ใช่
ห้องไหนไหมคะคุณสืบสกุลอยากอยู่ไหม ให้เขาอยู่
เขาบอกว่าไงรู้ไหมตอนที่แบบโผล่หัวออกมาโผล่หัวมาเต็มทุกรูน่ารักกว่านี้อีกแต่แหมถ่ายรูปไม่ทัน

เขาบอกว่าปิดจองคอนโดหรูสามสิบชั้นใจกลางเมือง

ใกล้ห้างโรงเรียนสถานพยาบาลสถานีตำรวจ

แล้วเขาแฮชแท็กอะจอยเพชรช็อปลบบุรี

พอเห็นว่าโผล่ออกมาจากรูเต็มทุกรู

พยายามติดต่อคุณจอยก็ติดต่อได้ค่ะ

จอยเพชรช็อปเนี่ยนะคะก็เล่าให้ฟังว่าจุดตรงนี้
มีคอนโดน้องหมาอยู่ใช่ไหมนี่คือที่อำเภอเมืองลบบุรีค่ะ
แล้ววันนี้ทีมข่าวเราก็เลยไปพื้นที่เลยนะที่เป็นคอนโดหมา
แต่ว่าเสียดายฝนมันตกคุณน้องสุนัขมาเลยไม่ออกมาอยู่ในรูแบบนี้

เออเขาบอกคนแถวนั้นเวลาผ่านไปผ่านมาก็จะรู้เนอะ

เราก็ไปคุยกับทางด้านรักษาการเจ้าอาวาสนะคะที่วัดโพงามพระเกรียงไกรค่ะ
ท่านเล่าให้ฟังแบบนี้กองทรายน่ะช่างรับเหมาก่อสร้างอะ
เขาเอากองกองสุมไว้จะสร้างเขื่อนของวัด

แล้วถามว่าแบบนี้หลวงพ่อใครไปขุดรูก็พวกมันนั่นแหละ

หลวงพ่อบอกว่าถามมาได้อาตมาจะไปขุดรูให้เขาทำไม
เขาก็ขุดรูของเขาเองเนี่ยเขาขุดใช้เล็บเนี่ยนะฮะ
คือมันเป็นไปได้ใช่ไหมว่าแบบว่าพอไปอยู่ตรงนี้แล้วเขาเย็น

คืออากาศร้อนนะเพราะว่าทรายมันจะชื้นใช่ไหม
หมาก็ไปขุดก็ไปหมกทรายเพื่อที่จะคลายร้อนกัน
ใช่เอาโยมมาทำข่าวใช่ไหมโยมอยู่ไทยรัฐทีวีใช่ไหม
อัตมาฝากโยมไปบอกหน่อยตอนนี้หมาที่วัดเจ็ดสิบกว่าตัวแล้ว
แมวอีกเพียบเลยวัดเองก็ลำบากไม่มีอาหารพอ
ญาติโยมคนไหนคิดว่าอะไรนะที่วัดเป็นเขตอภัยธาน
จะเอาหมาแมวมาปล่อยโยมโยมพอก่อนละกัน
โยมอย่าคิดนะว่าที่นี่เขามีคอนโดให้หมานะ
มันไม่ใช่เดี๋ยวอีกหน่อยก็ต้องลื้อทรายนี้ไปก่อสร้าง
ใช่ค่ะแล้วก็สิ่งที่ท่านเจ้าอาวาสบอกว่า
อยากได้อาหารหมาอาหารแมวเอามาบริจาคที่วัดนี้ได้เลย
ย้ำอีกครั้งหนึ่งวัดโพงามอยู่ที่จังหวัดลบบุรี
เผื่อใครรักน้องหมาน้องแมวอยากเอาอาหารหมาอาหารแมวไปบริจาคนะคะ
มันเกิดจากการโพสต์ของคุณจอยนะ
แล้วคนเข้าไปแบบโอ้โหคอมเมนต์อะไรมากมายเลยนะ
น่ารักดีคนบอกน่ารักดีนะฮะนะครับ